ที่เขาก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือ
เวลาคนไทยได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้ว
น้ำท่วมคราวนี้ก็แน่นอนต้องลงพื้นที่ไป

ไปช่วยชาวบ้านที่สุโขทัยนะคะ
มีทีมคุณเอกพันธ์วันนี้มาช่วยที่ท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
คุณเล็กฝันเด่นทีมถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
วันนี้อยู่ที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
เปิ้ลนาคอนเอาเจสสกีไปช่วย
คนที่ติดอยู่ในอำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรี
พี่บุ๋มปนัดดาไปช่วยที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

มาดูทีมคุณบินบรรลือฤทธิ์ก่อนนะคะ
ไปช่วยชาวบ้านที่บ้านกล้วยหมู่ห้าจังหวัดสุโขทัย

ก็นำเงินไปแจกชาวบ้านคนละสามร้อย
นำเข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปให้ผู้เท่าผู้แก่ออกมารอคอยความช่วยเหลือกันเยอะเลย
สุโขทัยน้ำท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
คุณบินก็พยายามจะเข้าถึงให้ได้ทุกทุกบ้านนะคะ ครับ
คุณเอกพันธ์ค่ะก็ลุยน้ำท่วมไปเหมือนกันที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
แต่บางจุดนะคุณผู้ชมคือน้ำท่วมแบบมิดหัวนะคะ
มิดหัวคือเดินเข้าไปไม่ได้หลายครอบครัวไปอยู่ชั้นสองไปอยู่บนหลังคา
พี่ไทยเอกพันธ์บอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้มันหนักกว่าที่ทุกคนคิดนะ
ก็เลยฝากเตือนคนกรุงเทพด้วยต้องระวัง
ประเด็นคือต้องลุ้นเรื่องของฝนถ้าฝนยังไม่หยุดตกเนี่ยโอ้โห
มันอาจจะมาปริมณฑลแล้วก็มากรุงเทพ

แรงและน่ากลัวมากขนาดรถนะรถกู้ภัยเรานะขับขับไปเนี่ยพลิกแบบไอ้นี่เลยครับพลิกคว่ำเลยเพราะน้ำมันรุนแรงมาก ค่ะคือคนกรุงเทพฝากถามคนอยู่หน้างานนะคะมันมันมีโอกาสที่จะท่วมได้ไหมคะกรุงเทพอะค่ะ มีโอกาสครับอันนี้บอกเลยนะครับเพราะว่าน้ำตรงนี้มันเยอะมากมีโอกาสที่จะไหลลงไปในในในในในในกรุงเทพ
ฝนยังตกอยู่ฝนตกหนักด้วยครับคุณฝันเด่นกับทีมใจถึงใจคนไทย
ก็เข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงหลายคนเลยนะคะ

แต่พยายามจะเข้าไปให้ถึงทุกบ้าน
ที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่แบบนี้

คุณเล็กฝันเด่นบอกเดี๋ยวขออยู่ช่วยตรงนี้ก่อน

แล้วน้ำเข้ามาถึงจะถึงที่นอนอยู่แล้วอะ

ทีมพี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยภรรยาก็ไปด้วย

คนก็ต้องหนีมาอยู่ข้างทางก็มี
อยู่บนชั้นสองบนหลังคาก็เยอะนะคะ
เปิ้ลบอกว่าดีใจนะที่ได้ไปช่วยนะคะ

ดูคนที่รอคอยความช่วยเหลือสิคะ
แล้วน้ำเชี่ยวมากคือรถเข้าไปไม่ได้แน่
นี่คือในมุมของคนในวงการบันเทิงที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
คนในวงการบันเทิงที่เขาได้รับผลกระทบก็มีไม่น้อยนะคะ
ล่าสุดค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
นี่คือท้องนาสองร้อยไร่บ้านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์
แทบจะไม่เห็นนาข้าวเป็นน้ำหนองน้ำเลยอะค่ะ
แล้วก็มีแคปชั่นในคลิปนี้ว่านึกว่าจะรอดสองร้อยกว่าไร่ทั้งนาข้าว
ไร่มันจมอยู่ใต้น้ำสามวันแล้ว คุณสุนารีราชสีมาก็เข้าไปคอมเมนต์ ครับ
บอกหัวอกเดียวกันเลยหัวอกเดียวกันเลยอ้วนอย่างนี้ค่ะ
คือพี่สุสุนารีหรือว่าคุณตั๊กกะแตนชนระดาก็โดนเหมือนกันใช่ไหมฮะ